คืบหน้าอุบัติเหตุรถเก๋งที่เกิดอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ดอะ อ๋อ
แล้วก็ตอนแรกรายงานไม่พบผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงไปเจอว่ามีศพอยู่ข้างในนั้น
คอนโซลหน้าใต้พวงมาลัย
วันนี้ค่ะตำรวจทางหลวงกรมทางหลวงแพทย์นิติเวชและทีมกู้ภัย
มีการแถลงข้อเท็จจริงร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็แถลงถึงเหตุผลในการที่ไม่พบศพในตอนแรกนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงได้ลำดับข้อมูล
ว่าตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปด
ได้รับแจ้งตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
และกู้ภัยชุดแรกไปถึงตอน เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
สองไปถึงตอนแปดนาฬิกากับอีกเจ็ดนาที
ชุดเนี่ยไปถึงที่นั่นแล้วตรวจสอบก็ไม่พบร่างผู้ประสบเหตุในรถ
เจอเพียงเอกสารระบุชื่อนายพัทรชัยอัธพร
ก็เลยเข้าใจว่ามีการส่งร่างผู้บาดเจ็บไปสถานพยาบาลแล้ว
เขาก็เลยเคลื่อนย้ายรถไปเก็บไว้ที่หน่วยสอบสวนตอนเก้าโมงครึ่ง
จนกระทั่งตอนหกโมงเย็นวันเดียวกันค่ะ
พอตรวจสอบไปที่สถานพยาบาลหลายแห่งแล้วไม่พบตัวผู้บาดเจ็บ
เขาก็เลยกลับมาตรวจสอบที่รถอย่างละเอียดอีกครั้ง
จนพบร่างของผู้เสียชีวิตที่พื้นรถใต้พวงมาลัยด้านคนขับนะคะ
มีกองเสื้อผ้าปิดทับอยู่ซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยทางตำรวจทางหลวงบอกว่า
จะเดินหน้าตรวจสอบข้อเท็จจริงในขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอีกครั้งค่ะ
ขับขี่นะครับหรือผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็จึงสันนิษฐานว่าได้มีผู้นะครับอาจจะมีผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับได้เดินทางไปรักษาตัวอย่างโรงพยาบาลแล้วมันมีระยะเวลาของมันอยู่นะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเบื้องต้นก็คือเจ็ดวันนะครับเบื้องต้นก็คือเจ็ดวันแต่ในครั้งนี้เนี่ยคิดว่าการตรวจสอบของเราเนี่ยคงจะร่วมกับทางกรมทางหลวงไปด้วย
เพราะว่ามันมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกันเพื่อให้ความข้อที่จริงมันสอดคล้องต้องกัน
คงไม่ใช่การตรวจสอบฝ่ายเดียวนะครับ
ตำรวจทางหลวงชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
ส่วนตัวแทนกู้ภัยค่ะวันนี้ตอนแถลงข่าวได้ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าถ้าหากมีการพบรถประสบอุบัติเหตุเนี่ย
เขาจะไม่เปิดรถค้นโดยไม่มีเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขในการทำงานของเขาเพื่อเป็นการป้องกันถูกร้องเรียนเรื่องทรัพย์สิน
เพราะฉะนั้นเขาทำได้เพียงสังเกตเบื้องต้น
ซึ่งตอนนั้นไม่พบชิ้นส่วนอวัยวะหรือคราบเลือดเห็นเพียงข้าวของกระจัดกระจาย
ประเมินว่าอาจถูกช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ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

แล้วทนายรณรงค์ก็วิพากษ์วิจารณ์การให้ข้อมูลของทางนิติเวชบอกนี่เป็นการสรุปผลเกินหน้าที่ค่ะเนี่ยไลฟ์สดผ่านเพจทนายคู่ใจบอกติดใจในหลายประเด็นที่มีการชี้แจงออกมาแล้วเรียกร้องให้เผยคลิปวิดีโอในการปฏิบัติหน้าที่ตอนนั้นของกู้ภัยซึ่งตอนที่เข้าไปตรวจสอบรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเขาอยากดูคลิปตอนที่ทำงานขณะเดียว

ยันไม่ได้ทางนิติเวชก็บอกว่ายืนยันไม่ได้ อะไรที่มันยืนยันได้ก็บอกว่ายืนยันได้ ท่านไปรู้ได้ไงว่าเขาตายทันที แล้วมันเป็นรถอีโคคาร์มันชนขนาดนั้น วิจารณญาณในการเก็บอะไรพวกนี้มาเนี่ย วิจารณญาณในการทำงานจราจรมาเนี่ย มันเดินออกไปโบกแท็กซี่แล้วไปเองได้ไหม ที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมันจะมีการบันทึกภาพวิดีโอไว้ ภาพวิดีโอตัวนั้นที่บันทึกไว้อยู่ไหนทำไมไม่เอามาให้